เอาล่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นดราม่าโรงพยาบาลต้องใช้คำว่าอีกแล้ว
นี่เราสามวันติดไม่ซ้ำเรื่องกันเลยนะคะ มาบ่อยมากอะ ช่วงนี้มาบ่อย
คราวนี้เป็นเรื่องของหญิงท้องแก่ปวดท้องคลอดตั้งแต่เช้าไปหาหมอที่โรงพยาบาล
หมอบอกว่าปากมดลูกยังไม่เปิดไปรอก่อนกว่าหมอจะมาก็สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นคะไปคลอดลูกในห้องน้ำค่ะ
บอกว่านี่คือผลของการที่หมอนัดให้มานั่งรอคนไข้บอกเจ็บท้องตั้งแต่เช้า
แต่ต้องนั่งรอหมอเพราะหมอมาสิบเอ็ดโมง

แต่ดีนะที่มีเจ้าหน้าที่ไวกว่าช่วยน้องได้ทัน
โอ้โหจัวหัวมาแบบนี้

โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล
ถล่มเละเลยนะคะจากการวิภาควิจารณ์ของชาวเน็ต
เขาบอกว่าโอ้โหทำไมถึงละเลยคนไข้แบบนี้
ทำไมถึงปล่อยให้คนไข้รอจนทนไม่ไหวต้องไปคลอดลูกเอง
นี่โชคดีนะที่มีเจ้าหน้าที่ชำนาญการไปช่วยเหลือ
ถึงได้คลอดมาได้อย่างปลอดภัยทั้งแม่และลูก
บางคนก็มาแชร์ประสบการณ์เลวร้ายบอกว่า
เจอกับตัวมาแล้วโรงพยาบาลนี้เนี่ยเป็นแบบนี้
ร้อนถึงนายแพทย์ณัฐคเนศคงคาเพชร รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ทันทีนะคะ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลยว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเช้าวัน
ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ คนไข้คนนี้เนี่ยตั้งท้องเนี่ยแปดเดือนละ อืม
แล้วก็มาฝากคันกับแพทย์โดยเป็นการนัดตรวจคันครั้งที่สอง
หลังจากครั้งแรกเข้าตรวจมา สิบเจ็ด ตุลาคม
คือเขาเพิ่งมาฝากคันที่โรงพยาบาลนี้เนี่ย
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา คือไม่ได้ฝากท้องมาตั้งแต่แรก
ซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็ชี้แจงบอกว่า
คือการคำนวณหาว่าตอนนี้กี่เดือนแล้วเนี่ยมันยาก
เพราะว่าตัวของคนไข้เองก็จำไม่ได้ว่าประจำเดือนหมดเมื่อไหร่
ก็ได้คำนวณคร่าวว่าน่าจะประมาณสักแปดเดือน
คนไข้มาถึงโรงพยาบาลเก้าโมงเช้านะคะ
ก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่บอกว่าปวดท้อง

แล้วพยาบาลก็รีบส่งต่อไปตรวจร่างกายเพิ่มและที่ห้องคลอดทันที
ทีนี้พอในห้องรอคลอดเนี่ยแพทย์ก็จะต้องมาตรวจใช่ไหม

คุณหมอก็บอกว่าปากมดลูกมันยังไม่เปิดก็ต้องรอก่อน
คลอดธรรมชาติเนี่ยคือถ้าปากมดลูกไม่เปิดมันก็คลอดไม่ได้
มันก็ต้องทนเจ็บท้องอะค่ะ
ก็เลยส่งตัวคืนไปที่ห้องตรวจคันตามปกติ
จนกระทั่งเกิดเหตุฉุกเฉินอันนี้ขึ้น

เท่ากับว่าที่ตอนที่ไปคลอดในห้องน้ำนี่
เท่ากับว่าคนไข้ก็บอกว่า

อ้าวคนไข้คลอดในห้องน้ำนะครับ

ซึ่งเจ้าที่ของเราก็พอได้ยิน
ดังนั้นก็รีบดำเนินการช่วยเหลือทันทีนะครับ
คือต้องเล่าว่าหลังจากที่มดลูกไม่เปิด
ก็ส่งไปรอที่ห้องตรวจคันตามปกติ
ทีนี้คุณหมอบอกว่าคนไข้อยู่ก็คือปวดท้องหนัก

ไม่ได้แจ้งใครไว้เลยว่าเออจะไปเข้าห้องน้ำปวดถ่ายท้อง

ซึ่งทางผู้อำนวยการโรงพยาบาล

ก็บอกว่าแพทย์กับพยาบาลไม่ได้ละเลยคนไข้นะ

แต่ทางโรงพยาบาลเองก็มีการเตรียมการแบบนี้เอาไว้อยู่แล้ว

เจ้าหน้าที่แล้วก็แพทย์พยาบาลถึงได้เข้าไปช่วยเหลือ

และทารกคลอดออกมาแข็งแรงสมบูรณ์มากนะคะ
เป็นผู้หญิงน้ำหนักประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กรัม
ส่วนคุณแม่ก็ปลอดภัยแข็งแรงดีเหมือนกัน
ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเป็นดราม่าก็เพราะว่า
มีคนมาเจอแล้วก็ไม่ได้ถามเหตุการณ์หน้าหลัง

ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องราวกับเรื่องของโรงพยาบาลเยอะหน่อย
คืออย่างที่บอกเวลาแบบโพสต์เราอ่านโพสต์หรือเราจะเอาอะไรไปโพสต์
บางทีมันอยู่ไม่ครบมาไม่ครบ